ผู้ชมครับเรามาตามความคืบหน้า
คดีหวยสามสิบล้านไม่ใช่ที่กาญจนบุรี
เพราะว่ามันมีอยู่สองเรื่องใหญ่นะครับ
กาญจนบุรีก็เรื่องหนึ่งครูปีชากับหมวดจรูน
แต่อันนี้เป็นสามสิบล้านสองปีซ้อน

ระหว่างแก๊งเพื่อนป้าป้าเพื่อนเพื่อนกันทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะฮะ
ป้าติ้นนะครับที่ไปฟ้องร้องป้าติ๋วกับป้าดา
ว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันซื้อหวยด้วยกัน
พอถูกสามสิบล้านรางวัลที่หนึ่งแอบเอาไปขึ้นเงินไม่แบ่ง
แล้วป้าติ้นบอกว่าเขาถูกสามสิบล้านเนี่ยสองงวดซ้อนสองปีติดกัน

ใบ๓๐ล้านทั้งสองปีนะครับ
ทีนี้ป้าติ้นที่ไปฟ้องเพื่อนก็คือป้าดากับป้าติ๋วเนี่ยฟ้องคนละปีเนี่ยนะครับ
ป้าติ้นไม่ได้ฟ้องคนเดียวนะมีเพื่อนชื่อป้าเล็กอีกคนนึงที่ร่วมกันฟ้องนะครับ
ตกลงวันนี้ทั้งคู่ถูกตำรวจกองปราบควบคุมตัวมาหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ทำให้ทางป้าติ๋วกับป้าดานี่ถึงขั้นเอาดอกไม้ไปมอบขอบคุณผู้บังคับการกองปราบรามเลยนะครับ
โดยวันนี้นางจรูนเฮกหรือว่าป้าติ๋วและนางสุดารัฐน้อยนิดหรือป้าดานะครับ
ได้เอาดอกไม้นะครับเป็นช่อดอกไม้ไปมอบขอบคุณ
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
หลังจากที่ตำรวจกองปราบไปควบคุมตัวนางเรวดีหาแก้วหรือป้าติ้นได้
ด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคายก็เป็นการควบคุมตัวตามหมายจับ
ของศาลจังหวัดมีนบุรีนะครับในข้อหาร่วมกันแจ้งความอันเป็นเท็จ
โดยรู้อยู่ว่าไม่ได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
แก่พนักงานสอบสวนสื่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจ
สืบสวนคดีอาญาซึ่งอาจทำให้ผู้อื่น
หรือประชาชนเสียหายโดยเจตนาเพื่อกลั่นแกล้ง
ให้บุคคลได้รับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
อีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาหมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณานะครับ
คือป้าติ้นเนี่ยมีอยู่สองคดีนะครับคดีหนึ่งก็คือคดีที่ ป้าติ้นรวมทั้งป้าเล็กด้วยนะฮะ
ป้าเล็กชื่อว่านางวิไลพรนะครับไปแจ้งความกับสนประเวศว่าถูกป้าดา ยักยอกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
ล้านใบสามสิบล้านบาทไปบอกว่าตอนนั้นไปซื้อกันที่วัดลาดบัวขาวในเขตสะพานสูงนะครับ
หลังจากนั้นอีกปีนึงก็ไปแจ้งความว่าป้าติ๋วที่เป็นเพื่อนกันก็ยักยอกสลากห้าใบสามสิบล้านไปเหมือนกันเป็นรางวัลที่หนึ่ง
คราวนี้ไปซื้อกันที่คำชโนธนะครับ ก็หลังจากถูกจับกลุ่มได้นะครับทั้งป้าติ้นและป้าเล็ก ก็ถูกคุมตัวมาที่กองปราบรามนะครับ
พลโนตรีไมตรีฉิมเฉิดได้ทำการสอบสวนซึ่งเบื้องต้นทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยังคงยืนยันว่าเป็นคนซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งนะฮะทั้งสองปีมาจริงนะครับเป็นคนถูกรางวัลที่หนึ่งร่วมกันจริง
เขาก็ยังยืนยันอยู่ว่าเขามีการเซ็นสลักหลังมีการเซ็นอะไรทั้งที่ผลการตรวจนะครับ
โดยเฉพาะคดีแรกนะครับเป็นการตรวจ เบื้องต้นนะครับตรวจว่าเป็นสลากของทางกองสลากเนี่ย
โดยเจ้าที่กองสลากหลังจากนั้นมีการไปส่งไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับว่ามีการ ขูดลบขีดค่า
หรือมีการเซ็นชื่อเซ็นอะไรไว้หรือเปล่าก็ไม่พบชื่อของเขา
ในคดีหลังเนี่ยเราส่งไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
นะครับผลออกมาก็เหมือนกันคือไม่เจออะไรตามที่เขาอ้าง
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยป้าติ้นกับป้าเล็กยังอยู่กองปราบนะคะ
ก็ถ้ามีการทำเรื่องขอประกันตัวพนักงานสอบสวนจะพิจารณาอีกครั้งว่า

ถ้าไม่มีการประสานเรื่องขอประกันตัวก็มีกำหนดจะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญาในวันพรุ่งนี้
ตลอดทั้งวันไม่มีทนายความของป้าติ้นหรือป้าเล็กเดินทางไปเลยค่ะ
ส่วนป้าติ๋วและป้าดาที่ถูกป้าติ้นเขาไปแจ้งความเนี่ยนะคะก็บอกว่าโล่งใจเลยป้าติ้นถูกควบคุมตัวไปแล้ว
ดำเนินคดีมาถึงจุดนี้ละก็มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมจะให้ความเป็นธรรมกับตัวเองได้ทั้งตัวป้าติ๋วและป้าดา
เดี๋ยวต่อจากนี้เรื่องกฎหมายก็จะให้ทนายความเป็นคนจัดการนะคะ สังเกตเหมือนทั้งสองคนจะพูดถึง คำสาบานด้วยนะคะ
ที่เคยสาบานกันต่อหน้าวัดพระแก้วเอาไว้ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ อืม
คือทั้งตัวป้าติ้นป้าติ๋วป้าดาเขาไปสาบานกันไง
ทีนี้พอมีคดีนี้เขาก็ไปสาบานกันเหมือนกัน

ป้าก็ดีใจมากความจริงปรากฏออกมาแล้ว
ว่าเราน่ะไม่ได้ซื้อจริงไม่ได้ถูกจริง
คำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าไปสาบานเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงมีจริงป้า

เพราะป้าไม่ได้ผิดจริงป้าถึงไปสาบาน
ป้าก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วก็ได้ความเป็นธรรมจาก
หน่วยงานทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือป้า
ป้าก็ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมาก

คือที่ตำรวจไปจับก็เนื่องจากป้าติ๋วเนี่ยนะฮะไปแจ้งความกลับป้าติ้นเอาไว้

แล้วหลักฐานสำคัญที่ตำรวจนำไปสู่การขอหมายจับ
เพื่อจับกลุ่มป้าติ้นกับป้าเล็กนะครับ
เรื่องแจ้งความเท็จเรื่องหมินประมาทอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เนื่องมาจากตำรวจนั้นไปตรวจสอบแล้วนะครับ
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
คู่ สามสิบ ล้านทั้งสองปีที่ ป้าติ้นกับป้าเล็ก
มาแจ้งความป้าติ๋วกับป้าดาไว้ว่ายักยอกเนี่ย
ไปตรวจสอบแล้วมันพบพิรุษนะครับ
คือพบพิรุษตั้งแต่ต้นแล้วว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
พบพิรุธหลายอย่างอย่างเช่นการถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเดียวกันสองปีซ้อน
กระทั่งมีการตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริง

มีการตรวจสอบไปแล้วก็พบว่า
มีคนไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งในงวดนั้นไปแล้ว

ก็ไม่ใช่ป้าดากับป้าติ๋วด้วย
รวมทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขดังกล่าวที่ป้าติ้นกล่าวอ้าง

ก็ไม่มีลายเซ็นด้านหลังตามที่ป้าติ้นกล่าวอ้างเลย
ก็เลยทำให้เชื่อได้ว่าทั้งป้าติ้นกับป้าเล็ก
น่าจะเป็นการแจ้งความเท็จเพื่อกลั่นแกล้ง
นะครับก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับ
เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มป้าติ้นนางเรวดีได้
ตอนที่กำลังเดินทางกลับมาจากลาวนะครับ

ก็ตอนนั้นไปเฝ้าสังเกตการณ์อยู่นะครับหลังจากทราบข่าว

หนึ่งก็ไปควบคุมตัวป้าเล็กที่บ้านพักย่านคลองตันนะครับ
แต่ป้าติ้นเนี่ยยืนยันนะครับว่า
มีการเซ็นชื่อไว้ด้านหลังสลากจริง
แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมตำรวจถึงมาจับตน

ศาลก็จะเรียกป้าดาคู่กรณีไปขึ้นศาล

แต่ตำรวจเขาบอกว่าอันก็คนละส่วนกันนะครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องการสาบานเนี่ยตอนที่เป็นคดีใหม่

เขาเคยนัดไปสาบานกันที่วัดพระแก้ว

มาคุยกับคุณภาคภูมินี่แหละ

จตุโลกบาลทั้งสี่สิริพุทธอำมาตย์เทวดาเบื้องต่ำตั้งแต่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกจนถึงพระควพรหมชั้นสูงสุดพระภูมิเจ้าที่ทั้งที่
เป็นผีบ้านผีเรือนทั้งที่บ้านและที่ทำงานตั้งแต่เวจีขึ้นมาจนถึงโลกมนุษย์สุด
หากข้าไม่ได้ใส่ร้ายพวกเขาทั้งสองคนขอให้เขาข้าพบแต่ความสุขความเจริญยิ่ง

สามวันขอผลแห่งคำ

ผลในเร็ววันด้วยเถินสาธุสาธุแล้วห้ามกลับ
สาบานสามคนนี้ไม่มีการที่จะมากลับคำ
สาบานในภายหลังได้ ข้าพเจ้าสุดารัตน์ ข้าพเจ้าขอ
สาบานต่อหน้าพระแก้วมรกฏตลอดจน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ว่า

สามสิบล้านเลย และได้ให้
การต่อเจ้าหน้าที่พนักงานด้วยความ
สัตย์จริงหากข้าพเจ้าโกหกขอ

พเจ้ามิได้โกหกขอ

สาธุ ข้าพเจ้าไม่เคยถูกหวย
สิบล้าน และ ได้ให้

งาน ด้วยความ

ขอให้มีอันเป็นไปแต่หาก
ข้าพเจ้ามิได้โกหกขอให้

ดาลให้ผู้ที่คิด

พเจ้าจงมีอันเป็นไปด้วยเธอ
สาธุสาธุสาธุ วันนั้น

อะไรยังไงเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับอ่าก็ที่สุดแล้วครับ
วันนี้ทางนายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ซึ่งมาช่วยเหลือด้านคดีให้กับป้าติ๋วป้าดาด้วย
บอกว่าแม้ว่าป้าติ้นจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
แต่ก็ยืนยันว่าทางคดีไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจน
โดยเฉพาะการไปตรวจพิสูจน์สลากเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงมีพยานบุคคลก็คือผู้ค้าสลากในจุดที่อ้างว่าซื้อกันเนี่ย
ซึ่งยอมรับว่าได้รับการติดต่อจากป้าติ้นให้มาช่วยเป็นพยานให้
แต่ผู้ค้าลอตเตอรี่เขาไม่เอาด้วย
หนึ่งพยานบุคคล ที่เป็นคนขายยืนยันอยู่แล้วว่าไม่ไม่เคยขายลอตเตอรี่ให้กับ นะ สองคนนี้นะครับ
ที่ที่สพดงเย็นนะที่คำชโนธนะยืนยันไม่มีแน่นอน
แล้วก็ไม่เคยขายให้กับทางทั้งป้าดาทั้งป้าติ๋ว
ทั้งสองคดีนี้คนขายยืนยันอยู่แล้ว
แล้วก็มันมีการว่าจ้างคนขายให้มาเป็นพยาน

ที่ทางเรวดีกล่าวอ้างมีการเซ็นสลักหลังไว้เนี่ย
ก็ไม่มีแม้แต่ใบเดียว

ล้านบาทถ้าได้เงินมานะก็จะให้หนึ่งล้านบาท
อันนี้พยานทั้งสองแห่งยืนยัน
แล้วก็ตัวลอตเตอรี่ที่มีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันอยู่แล้วว่า
ไม่มีลายมือชื่อของเรวดีหาแก้วหลังลอตเตอรี่ไม่ได้ใบเดียว
จะเอาอะไรไปสู้ มันก็ไม่มีพยานอยู่แล้ว วันนี้เอางี้ดีกว่าว่ามีทนายดีกว่าขนาดวันนี้ยังไม่มีทนายความมาเลย
หมวดโค้กก็โดนนะ หมวดโค้กที่บกนสี่ตั้งกรรมการสอบ
ก็ปรากฏว่ามีมูลว่าบกพร่องต่อหน้าที่นะครับอย่างร้ายแรง
เพราะว่าพิสูจน์ได้ว่ามีการเอาสำนวนที่หมดโค้กดูแลรักษา
ให้กับเรวดีจริง ซึ่งขณะนี้ได้มีการตั้งกรรมการสอบวินัยแล้ว หมวดโค้กที่ป้าติ้นเคยอ้างว่าเอาสำนวนมาให้นะ มีใบสลกสลากที่เซ็นชื่ออะไรพวกนี้นะครับนายอัจฉริยะยังบอกว่าเดี๋ยวจะไปเรียกร้องขอ ใช่ค่ะ
ความเป็นธรรมให้กับทางป้าดาด้วยเพราะว่าตอนที่ป้าติ้นยื่นฟ้องป้าดาไว้เนี่ย
ป้าดาต้องไปนอนอยู่ในคุกอยู่สี่วันเพราะตอนนั้นไม่มีเงินประกันตัว
ก่อนที่จะได้รับการประกันตัวมาต่อสู้คดีนะครับ
ทีนี้มาย้อนรอยดูกันหน่อยค่ะหลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามมาสักพักนึง
ลืมไปแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอาจจะงงตัวละครหลักก็มี
ป้าติ้นป้าเล็ก ป้าติ๋วป้าดา
คนนี้มีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นย้อนรอยไปดูคดีนี้กันนิดนึงนะคะ
เรื่องราวลอตเตอรี่อลละเวงนี้เกิดขึ้นเริ่มต้นที่เป็นข่าวเนี่ยสิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นำตัวป้าติ๋วหรือนางจรูนเฮกไปแจ้งความดำเนินคดีกับป้าติ้น
หรือนางเรวดีหาแก้วเป็นอดีตตำรวจหญิงนะคะ
และป้าเล็ก หรือนางวิไลพรรัตนตีสร้อยที่กองบังคับการปราบราม
ในข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
และแจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
เนื่องจากป้าติ้นสร้างเรื่องว่าไปร่วมกันหุ้นซื้อลอตเตอรี่กับป้าติ๋ว
ที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีแล้วถูกรางวัลที่
หนึ่งหมายเลข สาม เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า ห้า คู่ สามสิบ ล้าน งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้า
แล้วก็แจ้งความกล่าวหาป้าติ๋วว่าไม่ยอมแบ่งเงินรางวัลให้
ป้าติ้นอ้างว่าเนี่ยป้าติ้นเองเซ็นลายมือชื่อหลังลอตเตอรี่เอาไว้ด้วย
แต่ท้ายที่สุดค่ะพนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้องป้าติ๋วนะคะ
เนื่องจากว่าได้ทำเรื่องไปตรวจสอบที่กองสลากแล้ว
ไม่มีใครนำสลากนี้ไปขึ้นรางวัลฟังเสียงป้าติ้นกับป้าติ๋วค่ะ ป้าเซ็นชื่อไว้เนี่ยมันข้อเท็จจริงมันต้องมีรอยขีดฆ่าขูดลบอยู่แล้วแต่กองฉลากก็ออกมาให้ข่าวบอกไม่มี ตอนหลังมาที่ป้าไปฟ้องคดีเองใช่ไหม ป้าก็เรียกหมายเรียกฉลากมาจากกองฉลาก
ทับชัดเจนเลย แต่เรื่องผลการตรวจพิสูจน์นะที่มันตรวจพิสูจน์ไม่เจอเนี่ย
ป้ามีความเชื่อมั่นว่าเขามีการวิ่งปิดคดีได้
ไม่ได้หุ้นค่ะเขาไม่ได้หุ้นเลยเขาไม่มีเงินไปเลย
เขายังไปยืมเงินป้าเลยถามป้าว่าป้าซื้อเลขอะไร
ป้าก็บอกว่าซื้อ แปดศูนย์สอง สองใบ แล้วก็ก็ป้าจ่ายแบงค์ห้าร้อย
เขาก็ทอนมาทอนมาแล้วติ้งเขาบอกว่าป้ามาหนูยืมก่อนร้อยหนึ่ง
ป้าก็ให้เขายืมไปร้อยหนึ่งแต่ป้าก็เหลืออีกสองร้อย
ไม่ได้เจ็ดแปดห้าไม่ได้ซื้อเลย ไม่ได้ซื้อเลยสักใบเจ็ดแปดห้า
เนี่ยค่ะจากเหตุการณ์นี้ป้าติ๋วก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้ากรณีป้าติ๋วเนี่ยมันมีเหตุการณ์คล้ายกันมากเลย
ป้าติ้นยังอยู่ป้าติ้นคนเดิมนี่แหละ
ก่อนหน้านี้คือไปหาพยานหลักฐานอะไรมาแล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดป้าดา
ป้าดาคือนางสุดารัฐน้อยนิดไปบอกว่าเนี่ยไปหุ้นกันซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้วยักยอกไปเป็นพื้นที่ของสนประเวทงวดหนึ่งเมษายนปี สองพันห้าร้อย
คือลักษณะมันคล้ายกันมากห่างกันหนึ่งปีก็คือหนึ่งเมษายนเหมือนกัน
ปีห้าเก้ากับปีหกศูนย์ปีห้าเก้าเป็นกรณีป้าติ้นกับป้าดา
ป้าติ้นก็อ้างว่าเนี่ยถูกสามสิบล้านสองปีซ้อนเลยนะเนี่ยสองครั้งติดด้วย
มันก็เลยเป็นประเด็นข้อสงสัยว่าโอ้โหคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองปีซ้อน
วันที่หนึ่งเมษายนเหมือนกันมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ตำรวจเขาก็หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนำมาซึ่งการควบคุมตัวป้าติ้นกับป้าเล็กนะคะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กองปราบอยู่ทั้งคู่ค่ะ